การแข่งขันนี้ต้องใช้พละกำลัง

มันคือการแข่งขันกินแตงโม
แตงโม แตงโมลูกโตๆรสหวานรับประทานสุขอกสุขใจ แตงโมจินต
มาใหม่แตงโมจินตลามา

นี่ก็คือบรรยากาศที่ดิฉันร้องเพลงให้คุณผู้ชมฟัง
แล้วก็ร้องเสร็จแล้วจะพามาดูการแข่งขันกินแตงโม

อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาจัดขึ้น
การแข่งขันนี้กติกามีอยู่ว่า

คุณจะต้องส่งผู้เข้าแข่งขันที่เป็นตัวจี๊ดสายกินมา

จะเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งก็ได้
แล้วให้มากินแตงโมที่ผ่าไว้ตรงนี้

ต้องกินภายในระยะเวลาสองนาที

กินให้หมดที่วางอยู่บนถาดสองนาทีเท่านั้น

หรือเหลือน้อยที่สุดเป็นผู้ชนะไปเลย

รางวัลที่หนึ่งนะคะได้เงินรางวัลหนึ่งพันห้าร้อยบาท

ศึกแห่งการกินที่ดุเดือดมากแล้วก็ลุ้นกันไปคนดูก็เชียร์ก็ลุ้นกันไปตัวเกร็งแต่ว่าคนกินก็โอ้ยตัวจะแตก คือผู้เข้า แข่งขันแต่ละคนเขางัดเนี่ยวิธีการเห็น กินได้เยอะ เหมือนกันนะ
เวลาหมดนาทีสองนาทีป๊าบ
เขาเป่านกหวีดก็ต้องเอาน้ำหนักมาชั่ง
ว่าทีมไหนน้ำหนักเหลือน้อยที่สุด

ทีมนี้เหมือนหนูแทะนะไม่ค่อยเหมือน
คือบางคนเขาไม่ได้แทะนะคุณไม่ได้กัดนะ

กลัวแพ้ค่ะคุณ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศของการแข่งขันที่สร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะ ขนาดนั้นเลย

อันนั้นทำไมต้องจับหูแล้วกินนะดิฉันไม่เข้าใจ

ก็เป็นเทคนิคแหละเป็นเทคนิคของแต่ละทีมนะ
เขาบอกว่าก่อนเริ่มให้เอามือจับหูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอามือจับที่แตงโม
เตรียมพร้อมก่อนสองสามปี๊ดแล้วค่อยเอามือจับที่แตงโมได้นะคะ
นอกจากการแข่งขันกินแตงโมแบบนี้แล้วเนี่ยนะก็ยังมีการแสดงโชว์เยอะแยะเลย
มีการประกวดแตงโมด้วยแล้วก็มีซุ้มอาหารอื่นอีกมากมายให้นักท่องเที่ยวได้มา
เลือกชิมกันแบบอิ่มหนำสำราญกันไปเลย
โอ้โหเห็นแบบนี้ดิฉันอยากจะไปกินแตงโมเลยเพราะว่าแตงโมที่พังงาลูกใหญ่
เนื้อแดงฉ่ำเม็ดน้อยด้วยอะนี่ไงมันเป็นงานของเขา
เขาเลยมีการประกวดแตงโมด้วยในเยี่ยมเลยค่ะ ชอบ
ชอบแตงโมเนี่ยผมชอบโอ้ยโอ้ยเนี่ยมันบักแตงโม

โอ้ยกินนิดเดียวไม่ถึงลูกหรอก